ไปดูเรื่องราวน่ารักกันบ้างดีกว่ากับน้องนักเรียน
นักเรียนเด็กนี่
จะพาไปที่จังหวัดกาลสินครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหบอกเลยนะไปไปฉันไปด้วยคน

ไปดูซิว่าเขาไปด้วยคนไปยังไง
โอ้โห
ขับขี่ปลอดภัยใส่ หมวก กันน็อก สวมใส่หมวกกันน็อก

โอ้ดูนี่บึ้มบึ้มบึ้มบึ้ม

มือโปรนะ ไม่ธรรมดาทั้งหมดทั้งมวลเป็นนักเรียนชั้นม. ใช่
ของโรงเรียนระหารวิทยาจังหวัดกำแพงเพชรนะจ๊ะ

ซึ่งทางเดียวกันก็ไปด้วยกันสิ

ไปโรงเรียนเพราะวันนั้นมีสอบ

ก็พากันไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลแล้วมีคนชมคลิปแล้วกว่าแสนครั้งนะ
จำนวนเยอะเลยทีเดียวแล้วชาวเน็ตเขาก็บอกว่า

แล้วก็นึกถึงตอนที่เรียนอยู่ต่างจังหวัด
โอ้โหแต่ว่าบางส่วนเขาก็เป็นห่วงไง

ใช้ถนนแล้วก็มากันเยอะแบบนี้แล้วขับรถอีแต๊กอะ

เออก็บางทีก็กลัวว่าแหมชินเปล่าแบบว่าขับชำนาญดีไหมแต่มากันหลายคนอย่างนี้
โอ้โห สวัสดีคุณครูนี่ ยังไงซะ
คุณครูเดี๋ยวเจอคุณครูเหรอ ยกมือไหว้นะ ค่ะ
ผู้โพสต์เนี่ยเขาเป็นคุณครูในโรงเรียนนะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวว่า

จะขี่รถจักรยานยนต์มาโรงเรียนแต่ในวันสอบกลางภาค
เอารถมาจอดบ้านเพื่อนพร้อมกันไง

ช่วงวันสอบเด็กนักเรียนก็จะแบบว่าอยู่รวมกัน
เพื่อจะติวกันบอกกันว่าเอ้ยเพื่อน
แนวทางข้อสอบไปทางนี้เพื่อน

งั้นเราก็จะต้องจำตรงนั้นจำตรงนี้
คือจะมีเหมือนมีคนหนึ่งคอยสอนหลายคน
รู้แล้ว คุณเคยทำไหมแบบนั้น
เคยไหมเออประสบการณ์ตรง

ก็เป็นแบบนี้แหละมันก็เป็นวิถีชีวิตของเด็ก